พูดถึงเรื่องของสินค้าราคาแพงนะคุณนะนี่ข้างหลังเนี่ยโอ้โหกลายเป็นมหากรรมเลยคุณ
มหากรรมสินค้าขึ้นราคากรกฎามหาโหด ใช่ค่ะ
เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าโอ้โหทำไมมันขึ้นแพงอย่างนี้
มันเป็นเพราะราคาน้ำมันหรือเปล่าที่มันพุ่งแบบต่อเนื่องพุ่งแบบไม่หยุด
คุณจะเอาราคาไหนก่อนเดี๋ยวข่าวเที่ยงเช็คให้
เพราะราคาน้ำมันมันพุ่งทำให้สินค้าอื่นมันพุ่งตาม
คือผู้ประกอบการเขาก็โอดเขาบอกว่าอั้นมานานแล้ว

ส่วนตอนนี้นะฮะคนที่เป็นพ่อค้าคนกลางหรือคนที่ไปขายตามร้านขายของชำ
บอกว่าโอ้โหตอนนี้ก็ต้องประคองขายเหมือนกัน
ต้องลดต้นทุนไม่กล้าสั่งมาไว้ที่ร้านเลย
ส่วนผู้ซื้อผู้บริโภคทำไงคุณตอนนี้เอวกิวแล้ว
ใช่รัดเข็มขัดในการใช้จ่าย

เราสำรวจตรวจสอบและบอกราคาคุณผู้ชมแบบนี้
เพราะว่าสมาคมค้าส่งและค้าปลีกไทยได้แจ้งว่ามีสินค้าหลายรายการ
ปรับขึ้นราคา สิบเปอร์เซ็นต์ หรือขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง บาท
ถ้าท่านเข้าร้านขายของชำวันนี้จะเห็นเลยว่า
เครื่องปรุงรสน้ำปลาซอสปรุงรส

บาทต่อขวดแล้วโอ้โหอันนี้เราต้องใช้คุณ

ไม่ได้นะฮะปรับเป็น สามสิบถึงสามสิบสอง บาทต่อขวดแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
เครื่องดื่มน้ำอัดลมชื่อดังนะฮะน้ำดำเนี่ยนะฮะ
หรือว่า สิบหก บาทถึง ยี่สิบสี่ บาทต่อลังครับ

เบียร์ไทยบางยี่ห้อขึ้นราคาตามยี่ห้ออื่นไปแล้ว

ยี่ห้อขึ้นราคาขายปีกรังละสิบสองบาท
แล้วก็ถาดละสิบแปดบาท

สบู่ โอ้โหสบู่ลูกอมน้ำจิ้มไก่ผงชูรส

ถึงเรียกว่ามหากรรมสินค้าขึ้นราคา

ใช่ค่ะนี่พอไปที่ตลาดนะของสดตามแผง

จากสี่ร้อยเป็นแปดร้อยนี่คือคูณสองเลยอะ
โอ้โห หัวหมูนะบางคนอยากกินหูหมูอะไรก็

เนื้อสันในก็ประมาณร้อยห้าถึงร้อยสิบบาทต่อกิโล

น่องสะโพกเนี่ยก็ประมาณโลละเก้าสิบห้าเนี่ยนะคะ

ทั้งตัวถ้าเกิดทั้งตัวแบบรวมเครื่องในเนี่ย
โลหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ
ก็ขึ้นถือว่ากิโลกรัมละห้าบาท

เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้ว
ขึ้นช่ายคัดนะฮะก็ขึ้นสิบบาทเหมือนกัน
ก็ราคาตามอย่างที่เห็นหน้าจอเลย
ผักกาดขาวคัดก็ขอขึ้นสักกิโลกรัมละห้าบาท
ต้นหอมคัดก็ขอขึ้นเหมือนกัน

ส่วนถ่านที่เราจับตามองกันอยู่นะ
ถ่านสำหรับเตาขึ้นกระสอบละสิบบาทนะ คุณ
แล้วถ่านขึ้นราคานะแบบนี้โอ้มันแพงนะคะ
นี่เอาจริงนะคนเป็นเห็นราคาขึ้นจะตาย
ส่วนคนตายคุณโรงศพก็ยังขึ้นราคาค่ะ

เจ้ายังอั้นไหวบางเจ้าอั้นไม่ไหวแล้ว
โลงไม้สวยงามนะขึ้นอีกพันบาทนะครับ

แล้วก็ที่สำคัญเขาบวกค่าขนส่งกันไปแล้วไงคุณ

อ้าวเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งก๊าซหุงต้ม
กระทรวงพลังงานปรับขึ้นสามระลอกในสามเดือน
กรกฎาคมถึงกันยายนก็เริ่มตั้งแต่วันนี้

ถัง สิบห้า กิโลกรัมปรับ สิบห้า บาทไง ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมที่เราเคยซื้อ สามร้อยหกสิบสาม ใช่ไหมพอมาวันนี้ปั๊บ
เป็นสามร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วแล้วเราก็
๙๘หรือ๙๓นะเออ๙๓บาทนะครับใช่ค่ะแล้วก็มา
กันยาเนี่ยก็จะเป็น สี่ร้อยแปด นะคะ
ระรอกนะสำหรับการปรับตัวของราคาก๊าซหุงต้ม

ใช่ มันจะทะลุไปถึงสี่ร้อยแล้วเนี่ย
โอ้กุ้มใจนะถังนึงเนี่ย
คุณผู้ชมที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งบอกหน่อยฮะ
ถังสิบห้ากิโลกรัมคุณใช้ทำอาหารได้กี่วัน
อืมแล้วจะถามคุณผู้ชมด้วยว่าแล้วราคาที่ดิฉันพูดไปเนี่ย
อย่างวันนี้ สามร้อยเจ็ดสิบแปด อะคุณซื้อจริงใช่ราคานี้หรือเปล่า?
คุณผู้ชมฮะเราไปร้านแก๊สหุงต้มนะฮะ

เจ้าของร้านบอกกับเราบอกว่าโอ้โหเปิดร้านแก๊สมาสามสิบสี่ปี
รับว่าปีนี้หนักหนาสาหัสมากเลยนะฮะ
โดยเฉพาะเดือนนี้ที่รัฐบาลปรับราคาแก๊สหุงต้มขึ้นนะฮะ
ก่อนหน้านี้ปรับทุกเดือนเหมือนกันเดือนนี้หนักหน่อยนะฮะ
อย่างที่บอกไปก็ปรับ สิบห้า บาทต่อ สิบห้า กิโลกรัม
ก็คือกิโลกรัมละบาทส่วนถังขนาดใหญ่ สี่สิบสาม กิโลนะคุณ
ตอนนี้ถังละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแล้วนะฮะยอดขายน้อยลงนะคุณนะ

จากแต่ก่อนเนี่ยส่งไปสิบถังส่งไปยี่สิบถังนะฮะ
ต้นทุนที่ร้านก็ต้องแบกรับภาระนะ
โดยเฉพาะอะไรรู้ไหมคุณ คือคุณจะให้ลูกค้ามายกเองได้ไหม ไม่ได้ ต้องเอารถไปขนส่งให้ลูกค้า อะไรคะ โอ๊ยไม่ได้สิ
ดังนั้นค่ารถขนส่งวิ่งส่งแก๊สเนี่ยในร้านเนี่ยใช้สี่คันแต่ละเดือนแต่ละเดือนโอ้โห
ต้องเติมน้ำมันต้องเติมอะไรต่างนานาค่าแรงของเด็กไปส่งของอีก
ตอนนี้โอ้โห ต้องขึ้นราคาตามกระทรวงพลังงานแต่ถามว่าไอ้ขึ้นราคาค่าขนส่งบวกค่าน้ำมันไปด้วยได้ไหม
เขาบอกว่าตอนนี้ยังต้องช่วยร้านค้าเขาอยู่ก็ต้องแบกรับภาระตรงนี้ก่อนจะตายแล้วเหมือนกัน
พี่เขาบอกแบบนี้เลยนะ อันนี้ร้านแถวประชานิเวศ ยังมีที่อื่นๆอีกนะ
ร้านกาแฟที่ใช่ไหมร้านอาหารตามสั่งและร้านกาแฟที่เปิดใกล้กับร้านแก๊ส
แม่ค้าก็บอกโอ้โหข้าวของแพงทุกอย่างแก๊สหุงต้มเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อเช้าสดร้อนรับราคาใหม่เลย
ที่ร้านนี้คือพี่กุ๊กพี่กุ๊กบอกว่าช่วงที่ขายของดีลูกค้าสั่งอาหารเยอะเนี่ย
แก๊สหนึ่งถังสิบห้ากิโลกรัมใช้ได้เกือบหนึ่งเดือนนะ แต่ก่อนนะ อืม
แต่ช่วงหลังพอแก๊สราคาขึ้นข้าวของแพงอีกนะฮะ
แก๊สหนึ่งถังนะครับใช้ได้แบบโอ้โหน้อยลงอะ เออนะครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยดีไหมคะ
วันนี้ทุกอย่างขึ้นหมดเลยวันที่หนึ่งกรกฎาใช่ค่ะ
เป็นอะไรที่แย่มากแย่สำหรับแม่ค้าที่มันไม่ได้อะไรเลยได้แค่กิน
จริงกำลังคิดอยู่ไว้ว่าจะรอดูว่าเดือนนี้ที่ขึ้นนี่แหละ
ว่าจะไปได้ไหม คิดว่าถ้าไม่ได้ก็คงเลิก เนี่ยค่ะ
บอกว่าจะไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะทีมข่าวของเราสำรวจตลาดต่างจังหวัดหน่อย
ซึ่งเราไปคุยกับเจ้าของห้างเขาบอกว่าช่วงนี้ราคาสินค้ามันปรับตัวไง
สินค้าที่มีอยู่ในสต๊อกเดิมเนี่ยนะยังขายราคาเดิม
แต่พอไปเอาสินค้าใหม่เข้ามาในสต๊อกเนี่ยก็ต้องปรับราคาใหม่
แล้วถามว่าสต๊อกมีอยู่เยอะไหมเพราะว่าอยากรู้ไงคะ
ว่าเราจะซื้อสินค้าราคาเดิมได้เท่าไหร่เจ้าของบอกว่ามีไม่เยอะ
เยอะเพราะอะไรคุณก่อนหน้านั้นไม่กล้าลงทุนก็เอามาสต๊อกนิดเดียว
แล้วก็ทีนี้แม่ค้าบอกว่าโอ้โหนี่เช้ายังพอมีคนบ่ายนี้ไม่มีคนเลย
ส่วนลูกค้าบอกว่านี่ฉันเนี่ยรีบมาซื้อนะแต่ฉันก็เอวกิวแล้ว
ฉันซื้อเท่าที่จำเป็นฉันรัดเข็มขัด
ใช่แล้วจะซื้ออะไรแต่ละทีเนี่ยดูสลากแล้วดูสลากอีกนะคะ

พิศนุโลกเหมือนกันสินค้าโชว์หวยที่ร้านของคุณลุงท่านหนึ่งฮะ
คุณลุงปิยวัตรบอกโอ้โหตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะ
ลูกค้ามาซื้อก็บ่นก็ด่าด่าพ่อค้าเลย
บอกว่าทำไมขายของราคาสูงจังพ่อค้าก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ได้
แต่บอกว่าต้นทุนมันมาแบบนี้ผู้ประกอบการเขาขายมาแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ไม่กล้าที่จะสต๊อกสินค้าไว้แล้วนะฮะ
ปัจจัยพวกน้ำมันแพงค่าขนส่งก็แพง
คิดว่าหลังจากนี้ราคามันจะขึ้นอีกก็บอกลูกค้าให้เข้าใจนะครับ
ส่วนนี้ฮะคุณพี่คนหนึ่งพี่คณิตถานะ

รับจ้างซื้อสินค้าภายในตลาดสดนำไปส่งลูกค้าตามออเดอร์
พี่บอกว่าแต่ก่อนนะโอ้โหคนสั่งให้พี่เนี่ยซื้อของเอาไปส่งเยอะ
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วจ้า พี่ก็จะตายอยู่แล้วเหมือนกัน
พอไปคุยกับลูกค้าที่เขาจะสั่งซื้อของลูกค้าก็บอกจะตายเหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้พี่ก็ต้องเสียค่าน้ำมันรถอีก

พี่ก็ไม่รู้จะ ไปประกอบ อาชีพอะไรแล้วแต่จะขึ้น อีกเท่าไหร่นี่แหละ
พี่เขายิ้มเจือนแบบนี้แล้วก็ตอบคำถามนักข่าวนะครับ
แต่มีร้านหนึ่งคุณแม่ค้าใจดียังคงขายข้าวแกงสิบบาทสู้วิกฤตของแพง
อันนี้อยู่ที่โคราชบอกไว้เลยว่าร้านอยู่แถวไหน
แถวบริเวณใกล้สี่แยกไฟแดงวัดใหม่อำภาวันนะฮะ
ร้านนี้ยังคงราคาสิบบาทมาอย่างต่อเนื่อง
และยังยืนหยัดว่าฉันก็จะยังไม่ขึ้นราคา
นี่คุณข้าวแกงสิบบาทนะฮะ
ใช่ค่ะใครจะแวะไปอุดหนุนไปอุดหนุนได้เลยนะ
แล้วเนี่ยกับข้าวเขาเยอะมากวันหนึ่งเขาทำแบบยี่สิบกว่าอย่างอะค่ะ
ลูกค้าที่มาบอกโอ้โหร้านนี้เขาช่วยมากเลยคุณ
ช่วยอะไรรู้ไหมช่วยทำให้กระเป๋าเงินของเรา
ยังมีเงินเหลืออยู่ เออพอมากินร้านนี้

ไปร้านอื่นบางทีกินได้แค่มื้อสองมื้อก็หมดเงินในกระเป๋า
แล้วคุณเราก็เป็นห่วงปากท้องประชาชนนะ
ก็เลยเอาเรื่องเหล่านี้มาเป็นเรื่องใหญ่

โอ้กุมขมับสักนิดนึงขอนวดขมับหน่อย
อ่านข่าวแล้วก็เหนื่อยใจก้มลงดูเงินในกระเป๋ามันก็น้อยลงนะคะ